เทพพลูโตตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ
และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลุยไปตรวจพื้นที่สถานปฏิบัติธรรมเทพพลูโต
ก็พบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าด้วยนะคะ
ในพื้นที่เขากลาพร้อมห้ามทำกิจกรรมบนเขาแล้ว
แต่ว่ากิจกรรมติดต่อมนุษย์ต่างดาวยังคงเดินหน้าต่อค่ะ

แล้วก็พร้อมจะชี้แจงทุกเรื่องต่อทางสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดกรณีเทพพลูโต
ที่เขากลาที่จังหวัดนครสวรรค์

ทางเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขานครสวรรค์
ก็ลงพื้นที่ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเขากลารอบสองค่ะ
นำเครื่องวัดพิกัดกรมป่าไม้มาตรวจสอบพื้นที่
เริ่มตั้งแต่ช่วงเชิงเขาด้านล่างซึ่งเป็นพื้นที่โล่ง
เพื่อให้พิกัดได้ตรวจจับว่าพื้นที่ป่าไม้ที่บุกรุกที่แท้จริงเนี่ย

นายจำเนียงหนูแย้มผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและไฟป่า
สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขานครสวรรค์บอกว่า
จากการไปตรวจสอบพบว่าพื้นที่บุกรุกเนี่ย
เพิ่มขึ้นจากที่วัดไปครั้งแรกคิดเป็นเนื้อที่ประมาณ สามถึงห้า ไร่
ตั้งแต่เชิงเขาไปจนถึงยอดเขานะคะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงก็คือจะต้องนำหลักฐานนี้
ไปแจ้งความพนักงานสอบสวนสพนปลิง
ให้ดำเนินคดีกับนายเจริญแร่เพชรเจ้าของที่ครอบครองสถานปฏิบัติธรรมเขากะลา
ความผิดก็คือก่อสร้างแพ่วถางยึดถือครอบครอง
ทำประโยชน์พื้นที่ป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
วันนี้เจ้าหน้าที่จะนำป้ายไปติดห้ามชาวบ้านขึ้นไปบนเขากะลาแล้วนะคะ
ส่วนทรัพย์สินบ้านพักเอ่ยพระพุทธรูปเอ่ย
ก็ยังไม่ดำเนินการอะไรจนกว่าศาลจะมีคำตัดสินค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่เขากะลาเป็นยังไง
ชาวบ้านเขาก็ยังทยอยขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์
จับจองพื้นที่กลางเต็นท์นั่งสมาธิดูจานบินบนยอดเขากันอยู่นะคะ
ประชาชนส่วนใหญ่พูดกันบอกว่าจะจองพื้นที่ดูจานบินต่อไป
ไม่สนใจเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าจะเข้ามาควบคุมพื้นที่หรือไม่
เพราะเชื่อในเรื่องของการนั่งสมาธิ
เดินทางมาครั้งนี้ก็ต้องการทำกิจกรรมนั่งสมาธิวิปัสสนากันนะคะ
ค่ะ คือวันนี้เนี่ยจริง ๆเขาจัดงาน
เขาจัดงานเป็นรวมพลคนเอเลียนท้าพิสูจน์นั่งสมาธิดูจานบิน
แล้วเห็นบอกว่าที่แรกจะมีการแถลงข่าวด้วย

แต่ทีนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเนาะ
เพราะว่าวันนี้เดิมทีอย่างที่บอกเขาจะจัดงานเป็นเหมือนงานครบรอบวันเกิดเลย

แต่พอมีการมาตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็จัดกิจกรรมบนนั้นไม่ได้แล้ว
ก็เลยย้ายมาจัดภายในค่ายลูกเสือเขากลาที่อยู่บริเวณเชิงเขานะคะ
ช่วงหกโมงเย็นวันนี้แหละจะยังจัดอยู่
เก็บเงินค่าเต็นต์หลังละร้อยบาทด้วย
ส่วนใครจะนอนห้องพักเสียเงินคนละร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ซึ่งนางสมจิตแร่เพชรสื่อกลางดาวภูโตเขาบอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องรอดูว่าตกลงจะมีการมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนในประเด็นนี้หรือเปล่านะคะ